เป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ

ผีกัญชาเสร็จปั๊บคุ้มคลั่งอารวาส
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าระงับเหตุแบบนี้ครับ

นู่นงานเข้าฝั่งนี้ อยู่เฉยๆนะ มันเลยฟ้าตรงนี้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

เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ ตอนแรกประตูหน้าบ้านถูกล็อกเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปได้
ต้องพยายามเจรจาเจรจาเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุยี่สิบหกปีดูสิ
ต้องคุยกันผ่านประตูแบบนี้ซึ่งอยู่ในสภาพถอดเสื้อสวมกางเกงกีฬาขายาวนะฮะ
ถือมีดไว้ในมือนะ แล้วก็ส่งเสียงเอะอะดังโวยวายทำลายข้าวของกระจัดกระจายเละเทะหมดในบ้านอะ
ญาติพี่น้องช่วยกันกี้กล่อมออกมาเถอะออกมาเถอะลูกออกมาออกมาไม่เป็นผล
ตำรวจตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้าติดเลเซอร์ ยิงใส่จบไหมจบไหมไม่จบครับคุณผู้ชม
กระสุนปืนไฟฟ้าไม่สามารถยับยั้งชายคลั่งได้แต่หลังจากนั้นไม่นานผู้ก่อเหตุเริ่มมีอาการผ่อนคลาย
ใจเย็นลงแล้วใจเย็นลงแล้วจนยอมเปิดประตูแล้วมอบตัวโดยดีซึ่งตำรวจคุมตัวไปส่งโรงพยาบาลบางละมุงครับ
พี่ชายของผู้ก่อเหตุนี่ไงที่ผมบอกเขามาเล่าชีวิตครอบครัวของเขาเอง
ที่เกี่ยวกับกัญชาเนี่ยนะเล่าบอกว่าน้องชายเริ่มมีอาการทางจิต
ขณะเข้ารับราชการทหารที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเสพยา
จึงถูกนำตัวไปขังเดี่ยวนานสามเดือนหลังจากปลดประจำการน้องชายก็ไปบวช
แล้วก็บำบัดรักษาอาการทางจิตอีกนานกว่าสองปีจนหายเป็นปกติเขาว่างั้นนะ
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแต่หลังจากรัฐบาลปลดล็อกกระชับ
ผมไม่ได้พูดนะ พี่ชายเขาเล่าบอกรัฐบาลปลดล็อกกัญชาปั๊บ
ออกจากยาเสพติดปุ๊บน้องชายก็ทำตัวแปลกๆแล้วกลับมามีอาการทางจิตอีกครั้งนะครับ
มักจะปิดห้องอยู่คนเดียวกระทั่งเขาจับได้ว่าน้องชายแอบสูบกัญชาครับ
ก็เลยเอาอุปกรณ์ต่างแล้วกัญชาไปทำลายทิ้งโอ้โหคลั่งแล้วคราวนี้
โมโหคลั่งเละเทะหมดเห็นไหมเนี่ย นะ แล้วอารวาสแบบนี้แหละครับ
หลายคนที่ไม่ใช่ข่าวนี้นะต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ข่าวนี้นะ
หลายคนพี่ที่เขาเป็นกัญชาเลิฟเวอร์ที่เขาดูแลตัวเองได้ดี
ที่เขาเคลิ้มสนุกสงบเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่กัญชาอย่างเดียวหรอกอันนี้ผมก็
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าครอบครัวเขาเล่าแบบนี้นะครับ
ก็ต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ด้วย
จิตแล้วมามีกัญชาด้วยมันก็เลยหนักเข้าไปใหญ่
ยังไม่เห็นเม้นด่านะพี่เบิร์ต